คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เป็นแมงเป็นแมวหรืออะไรไม่รู้เหมือนกัน
แต่ที่แน่ที่เราจะให้ดูต่อไปนี้เป็นแมวแน่นอนนะคะ
เป็นคู่ซี้ต่างพันธุ์ค่ะเป็นลูกแมวกับลูกเป็ด
ไปดูกันหน่อยซิว่าเขาน่ารักขนาดไหน

เขาเล่นกันโอ้โหเล่นแรงเหมือนกันนะ ค่ะ
จิกเข้าไปที่เข้าคอเลยนะเนี่ยเออ
อันนี้สถานที่เกิดเหตุของคู่ซี้ต่างพันคู่นี้นะคะ

อยู่หมู่ที่สิบตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
นายสินชัยรัตนาวัยหกสิบเอ็ดปี
และนางจรัญญาสินทุวัยห้าสิบสี่ปี

ชื่อเป็นพันธุ์โป๊ยฉ่าย

หน้าตามันมันแตกต่างจากเป็ดธรรมดายังไงค่ะเจ้าเป็ดตัวนี้ชื่อ
กล้วยหอมอุ้ยโกโก้กับกล้วยหอมดื่มด้วยกันนี่อร่อยนะ
เข้ากันเข้ากัน เข้ากันเข้ากันนะคะ ทั้งคู่เนี่ยสนิทกันมากจนกลายเป็นเพื่อนต่างสายพันธุ์
เจอกันทีไรต้องหยอกล้อเล่นกันแบบนี้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันตลอด
ใครเห็นนะต้องอดยกมือถือมาถ่ายรูปถ่ายคลิปไม่ได้เลยจริงมันน่ารักนะคะ
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าเจ้าโกโก้เนี่ยนะเจ้าแมวลูกสาวเอามาจากโรงเรียน
ส่วนเจ้ากล้วยหอมเนี่ยแม่เป็ดฟักไข่ออกมาสิบสี่ฟอง
แต่มีเจ้ากล้วยหอมรอดออกมาตัวเดียวค่ะก็เลยเอามาเลี้ยงอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็ก ค่ะ
กะว่าจะให้เป็นเพื่อนกันนั่นแหละให้มันคุ้นเคยกันหน่อย
พอโตมาเนี่ยจับทั้งคู่แยกอยู่คนละที่
เพราะว่าก็ไม่รู้เนาะพอโตมาแล้วเขาจะยังเป็นเพื่อนกันได้ไหมเราก็ไม่แน่ใจก็เลยจับแยก
แต่พอปล่อยออกมาทีไรเนี่ยเนี่ยเขาต้องมาหยอกล้อต้องมาอยู่ใกล้ต้องมาเล่นกันทุกครั้งเลยนะคะ
ก็เลยรู้แล้วล่ะว่าเออเขารักกันก็เลยปล่อยออกมาให้เล่นด้วยกันบ่อย
เป็นภาพที่คุ้นตาคุ้นชินกับชาวบ้านแล้วก็ลูกค้าที่มานั่งทานอาหาร
โดยเฉพาะเจ้ากล้วยหอมนะลูกเป็ดนะเจ้ากล้วยหอมเนี่ยโอ้โหชอบประจบคลุกคลีอยู่กับคนค่ะ
คนมาปุ๊บเดี๋ยวเอาละวิ่งเข้าไปหาวิ่งเข้าไปดูสิมันอาจจะนิ่งอยู่ในมือเลยอะ
แมวก็จ้องใหญ่เลยนะคะเขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้เจ้าสองตัวนี้โกโก้กับกล้วยหอมเป็นคู่ขวัญประจำร้าน
ลูกค้าหรือใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องถามหามันทุกครั้งเลยว่าวันนี้โกโก้อยู่ไหนกล้วยหอมอยู่ไหน